มาดูอีกเรื่องหนึ่งพูดถึงกิจกรรมพูดถึงการรักษาทางการแพทย์
หนึ่งกิจกรรมที่หลายคนน่าจะไม่ชอบถอนฟันคุณกลัวหมอฟันไหม?
กลัวอุ้ยแต่หมอฟันเดี๋ยวนี้นะดิฉันไปหาหมอฟันบ่อย
สวยที่เมืองไทยนะ สาวสวยเป็นหมอฟันเยอะ อา
คือหลายคนไม่ชอบไหนจะเสียงไหนจะเครื่องมือนู่นนี่นั่นโน่น
วันนี้พาไปดูให้ดูแล้วกันไม่ต้องไปเจอเอง
การถอนฟันช้างค่ะคุณผู้ชม
ช้างเขาก็ต้องดูแลรักษาฟันเหมือนกัน

ช้างตัวนี้คือเจ้าลูชานะคะเป็นช้างสายพันธุ์เอเชีย
อายุสามสิบสามปีแล้วอยู่ในสวนสัตว์วิปเนส
ในเมืองเบสฟอร์ดชายประเทศอังกฤษ

จนแบบว่ากินอะไรไม่ได้เลย
ร่างกายก็ผอมลงนะคะสวนสัตว์ก็เลยต้องติดต่อ
สัตวแพทย์นิกมัสเตอร์กับทันตแพทย์ปีเตอร์เคอร์เตส
มาช่วยกันตรวจดูฟันเจ้าลูชาซะหน่อยสิ
ปรากฏว่าฟันกรามด้วยนะคุณ
กรามของมันอักเสบแล้วก็เริ่มจะติดเชื้อแล้วค่ะ

คุณผู้ชมคะใครเคยเห็นฟันของช้างบ้าง
ไม่เคยเห็นน่ะ นี่ไงล่ะ คือ
เขาก็เลยตัดสินใจวางยาสลบแล้วปฏิบัติการท้าทายถอนฟันช้างค่ะ
เขาบอกเลยว่าต้องใช้เครื่องมือพิเศษจริงในการจัดการนะ

แล้วก็มีขนาดใหญ่ยักษ์ของเจ้าลูชาออกมาได้

ลูชาไม่เจ็บเลยไม่เจ็บจริง
เพราะว่าช่วงถอนฟันนางสลบอยู่
นางหลับอยู่นางไม่เจ็บอะไรใดหรอก
ตอนนี้ลูชาอาการดีขึ้นแล้วนะคะ

คาดว่าน่าจะเพิ่มน้ำหนักตัวได้
กลับมาเป็นปกติได้ในเร็วนี้แน่นอน

เขาน่ารักมากเลยคือเขามาตรวจฟันก็ยกให้ตรวจอ้าปากให้ตรวจ
คงป่วยจนไม่ไหวแล้วช่วยมาดูหน่อยเถอะนะ

เหมือนงัดแฉลงอะไรสักอย่างออกมาคุณ
ฟัน ช้าง ฟันช้างน่าจะใหญ่เท่าตัวเราได้ไหมทุ่มสรรพ กำลัง

อยากเห็นมากเลยอยากเห็น